ค่ะก็พาไปดูอีกหนึ่งแม่ละกันคนนี้คุณผู้ชม

พาลูกไปเปลี่ยนบรรยากาศวิ่งเล่นตามท้องนา
แต่คุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมสังเกตดูดีนิดหน่อย
รู้ไหมว่าแม่หรือลูกเนี่ยใครสนุกกว่ากัน
ไปติดตามกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ

วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปไปไปไปไป
แหมก็บรรยากาศมันสดชื่นขนาดนี้

สีรองเท้าบูธก็ได้แรงอก
สดใสทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะกากา
ให้พี่ป้านาอาแก้เครียดกันสักนิดนึง
น้องวินลูกแม่กะกะไม่เบานะคะ
มียักลงยักไหล่ตามเพลง แต่ให้สังเกตดีๆ ในคลิปมีอะไรผิดปกติ
จำจำจำจำจับจับตึงตึงโก จำจำจำจำจำเราคือเจ้าหน้าที่ดีดีดีดีดีจำ โอ้ ถ้าแม่จะเต้นขนาดนี้วินไปก่อนนะแม่นะโอ้โหโยกแรงขนาดนี้ไม่เกรงใจวินบ้างเลย
ดูลีลาแล้วบอกเลยว่าแม่สนุกเกินลูกไปมาก
คราวหน้าก็แหลงกันนิดนึงนะ จำจำถึง
บอกเลยว่าคุณแม่สนุกเกินลูกไปมากนะคะ